วันนั้นที่คุยกันนะคะหนึ่งในสิ่งที่คุณปรินาพูด
เราอาจจะมองว่าที่ฉันรุมก็ได้นะคะแต่ว่าข้อเท็จจริงผิดและจะนำไปคุยกันต่อไม่ได้
คือการพูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญการพูดถึงสสรวันนั้นที่คุณปรินาพูด
พยายามจะบอกว่ามันเดินหน้าไปทางนั้นแต่จริงจริงแล้วร่างที่เข้าไปเนี่ย
ถ้าเกิดสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญของของรัฐบาลที่ยื่นเข้าไปมันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลือกตั้งแล้วบวกอีกห้าสิบ
ซึ่งจะมาจากกลไกอื่นดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ามันยังยืนตามนี้อยู่
คืออย่างนี้ครับ วันนี้เราคุยถึงเรื่อง
จะทำประชามติถามประชาชนประการแรกก่อนนะ
ว่าจะแก้ไหมเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ
ณวันนี้เราคุยในวันนี้ผม โอกาสผมเป็น วิปรัฐบาล
ไม่ดีแต่ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ว่ายังใช้ได้อยู่นะ
ก็ไปถามประชาชนก่อนเพราะมันผ่านเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมา
นี่คือ การเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็ทำบัตรอีกใบหนึ่ง
ให้ให้เขียนให้ลงไปลงคะแนนเลยว่าจะจะแก้ไขน้ำนวลไหม
ประการแรกต้องปลดล็อกก่อนว่าไปถามประชาชนที่ลง
เห็นชอบในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ ครับ ประการแรกก่อนนะครับ ค่ะ
ประการที่สองเนี่ย ไม่มีอะไรที่ถูกใจทุกอย่างหรอกครับ
ถ้านั้นรถจะไม่มีสีแดงสีเหลืองยี่ห้อนั้นกี่ซีซีกี่ที่นั่ง
แต่จะถูกใจใครนะครับแล้วก็รถคันนั้นจะขายดีหรือไม่ดี
ไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรัฐมนูลฉบับนี้ต้องยืนยันชัดเจนว่า
ผู้ใหญ่พวกน้องเนี่ยเขาได้ยินเสียงของน้องหมด
ทุกระดับทุกชนชั้น นะครับได้ยินแล้วกำลังจะดำเนินการให้
นะครับแต่ไอ้คำว่ารถด่วนเนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วย
เพราะว่ามันต้องปลดล็อกไอ้ที่มันต้องถูกทำให้ถูกกฎหมาย
นะครับก็คือไปถามประชาชนก่อน ที่คุณศิราพูดเรียนเดี๋ยวเอางี้นะคะ
คือเพื่อให้เข้าใจตรงกันคือที่บอกว่าจะทำประชามติ
อันนี้คือเป็นแนวคิดของกรรมธิการชุดไหนหรือว่าของรัฐบาล
หรือว่าสรุปแล้วว่าจะทำพร้อมกันกับเลือกตั้งท้องถิ่น
ก็ตอนนี้วันนี้วิบรัฐบาลก็คุยกันเรื่องนี้ว่า
อาจจะต้องขอสภา รัฐบาลให้เสนอมา เฉพาะรัฐบาลใช่ไหม
ให้ที่สภาว่าขอทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่
ที่บอกว่าตรงนี้มันเอ่อรัฐธรรมนูญนี้มันมันไม่ดีไม่ perfect
ไม่ไม่ถูกใจน้องน้องใช่ไหมครับก็ไปกลับไปถามประชาชนก่อน
โดยประชามติจะตั้งคำถามว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญ
เอาแค่นี้เลยใช่ไหม เอาเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมคะ ก่อนครับ
คือถ้าสมมุติมาอย่างนี้เอาไง
คือต้องอย่างนี้ต้องว่าอย่างนี้ก่อนคือกติกาที่เรา
กติกาในรัฐมนุนฉบับนี้ที่เขียนโดยอาจารย์คณะ
ของอาจารย์มีชัยโดยการกำกับดูแลของคสชนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำประชามติยังไงยังไงคือ
หมวดสองหรือหมวดสิบห้าซึ่งหมวดสิบห้าเนี่ยก็คือการแก้ไข
วิธีการแก้ไข วิธีการแก้ไขหรือจะแก้ไขให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มันอยู่ในหมวดนี้หมด ดังนั้นเมื่อร่างผ่านสภาแล้วยังไงก็ต้องทำประชามติอยู่ดี
คือดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าตอนนี้สภาโอเค
อาจจะถ้าร่างไอลอเสร็จแล้วเอามาพิจารณาเลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหม
ยี่สิบ ธันวา ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยแหละ จะเป็นวันที่สมควรที่จะพิจารณาร่างให้มันแล้วเสร็จ
ก่อนหน้า ยี่สิบ ธันวาแล้วเอาจัดทำประชามติเสีย
ประชามติไม่ใช่ประชามติถามว่าแก้หรือไม่แก้แต่คือประชามติของร่างร่างแก้ไขเพิ่มเติมที่
รัฐสภาได้ลงมติเห็นชอบไป คือมันมีรัฐบาลชุดหนึ่งเนี่ย
นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ที่วินิจฉัย ว่า
ต้องพ้นสภาพไปเนี่ยเพราะไม่ได้ถามประชาชน
ไปแก้กันเขาเรียกว่า สุดซอย
ใช่ไหมก็ต้องไปถามประชาชนใช่ไหมครับก็เดือดร้อนกันหมด
โดน สารลงโทษกันหลายหลายคนในในชุดนั้นนะครับ
ถามว่าอย่างน้องเป็นเป็นพี่เนี่ย โดนตามใจน้องแต่ไปทำผิดกฎหมาย
ผมเดือดร้อน ไม่มีใครทำนะครับ เรารอไม่ได้เหรอ
ถามว่าทำให้มันถูกกฎหมายเราก็ต้องการความถูกต้อง
ใช่ไหมครับหรือน้องต้องการเอาแต่ใจตัวเองกลุ่มของของเรา
ไม่ไม่สนใจเรื่องของกฎหมายนะครับ ละเมิดได้ทุกอย่าง
แต่ขอให้ฉันต้องการอย่างเนี้ย ผมขอตอบได้ไหมครับ
คืออย่างที่บอกครับไม่ได้ละเมิดกฎหมายเลย
การเรียกร้องให้มีการลงประชามติหลังจากที่สภาผ่านร่างเนี่ย
มันเป็นไปตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ในนี้หมดนะครับ ไม่ได้มีกฎหมายมาตราไหนในรัฐธรรมนูญ
หรือกฎหมายใดๆบอกว่า จะต้องทำประชามติ
ถามว่าแก้ไม่แก้ก่อนแล้วค่อย ไปไปไปชมประชามติอีกทีนึง
หรือไปเลือกตั้งสสรอีกทีนึงมันไม่มีครับ
อันนี้คือตามขั้นตอนที่บัญญัติไว้ในนี้หมดเลย แล้ว อีกอย่างครับคือขอโทษนะ ครับ
ผมยังไม่พูดไม่จบนะครับ ผมยัง พูดไม่จบ ทีนี้เนี่ยอ่าเชิญเชิญ ค่ะเชิญค่ะ
คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลตอนนั้นโอเคตัวบทกฎหมายมันไม่เหมือนกัน
คือตอนรัฐธรรมนูญห้าสิบ การจะแก้ไขและเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันไม่ได้บังคับทำประชามติเหมือนกับฉบับปัจจุบัน
ยังไงมันหนีไม่พ้นการทำประชามติอยู่แล้วครับดังนั้นทำรอบเดียวให้มันเสร็จสิ้นไปเลยดีกว่า
คุณคุณศิราคะที่ฉันถามเพิ่มเติมแบบนี้นะคะที่คุณศิระบอกเนี่ย
คือเอาให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะคือไอเดียที่คุยกันในวิบ
แนวคิดที่คุยกันในวิปรัฐบาลเนี่ยคือทำก่อนที่จะคุยเนื้อหาทั้งหมดของทุกร่างในสภา
แล้วทำเพื่อจะถามว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญดิฉันสรุปถูกนะตรงกันนะ
ใช่ ไม่ไม่ใช่กำลังพูดถึงเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญ
ซึ่งมันระบุไว้อยู่แล้วว่า ขั้นตอนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ทำประชามติ
ไม่ได้พูดถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหมถามก่อนเลยใช่ไหมว่าแก้ไม่แก้
แก้ไม่แก้เพราะตอนนี้รัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่เนี่ยมีปัญหา อ่าอ่า
อยากแก้ไหม ใช่ไหมมันก็ ค่ะ มันมันเป็นการขออภัยค่ะ
คือมันเป็นการถอยหลังกลับไปไหมเพราะในเมื่อมันมีร่างของ
ของที่จะคุยกันตั้งตั้งเยอะแล้วเนี่ย เริ่มเดือนนี้ คือคือ ครับ
มันมีคำวินิจฉัยก่อนแล้วนะว่าต้องไปถามประชามติที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
เคยตัดสินมาครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็สวบางส่วนเนี่ย อ่า
ร่างแล้วว่าถ้ามีการลงมติแล้วก็ทำเลยเนี่ยเขาก็จะยื่น อืม
นะครับถามว่าผมเนี่ยเป็นสสเนี่ยนะครับ เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ค่ะ
ผมยัง ยึดมั่นในไอเดียที่ว่าชั้นที่เราสามารถคุยกันได้อย่างสันติแล้วหาทางออกให้เป็นรูปธรรมจริงๆคือในชั้นสสร ในชั้นสสรที่เราจะไปออกแบบ โครงสร้างทางการเมืองแบบอันใหม่ที่เป็น consensus
อันนั้นต่างหากที่จะเป็นทางออกจริงๆแล้วก็ได้ผลที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันๆด้วย ก็คือว่าต้องการให้รัฐธรรมนูญเข้าไปแล้วได้ถกกัน
แต่คุณก็จะไปติดเรื่องสอสอรออีกนั่นแหละ
มันไม่เหมือนกันสองร้อยคนมันมาไม่เหมือนกัน

สองเงื่อนไขของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
จะต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้วยระบบที่มันเป็นระบบที่มันเป็นธรรม

เงื่อนไขที่สองคือประเด็นต่างตั้งแต่หมวดหนึ่ง
ทั้งหมดสุดท้ายต้องนำมาถกเถียงและแก้ไขกันได้

จะเป็นทางออกที่เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องในในพื้นที่ปลอดภัย

โอ้โหอันนี้ถามถามแล้วมันนึกสถานการณ์มันยากมากเลยนะในสภา
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขามันมันสูงสุดนะคะ
ก็คือว่าทุกหมวดไม่เว้นทุกหมวดต้องคุยได้

มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่มันจะใกล้เข้าไปทางฝั่งผู้ชุมนุมคะ

นะแล้วก็ถึงต้องถามประชามติ

ไปถามสอสอในสภา ว่าจะเอาแบบไหน

จะเอาแค่คนแค่น้องไม่กี่คนเนี่ย
ตอนนี้เสียงเนี่ยเรียกร้องมันดังแล้ว

อย่างผมเนี่ยสสเนี่ย

มันถึงจะถึงขั้นตอนตามใจเราได้
แม้กระทั่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย

ต้องเดินไประเบียบเวลานะเวลานี้

คืออะไรก็จะตามใจน้องอย่างเดียวถึงจะถูกต้อง
พี่ว่ามันไปไม่ได้

เริ่มยังไงก็แล้วแต่สสคนไหนไม่กล้าลงลงมติว่า

ต้องทำมติก่อนไหมต้องแก้

แล้วไม่มีใครทำหรอกผิดกฎหมาย ตามใจน้องแต่พวกพี่เดือดร้อน
อะทาง ฟอร์ดค่ะ คือถ้าการมากล่าวหากันว่า ตามใจตัวเอง
ไม่เคารพกฎหมายอันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาที่เกินจริงไปหน่อย
ผมอย่างที่บอกวนมาเรื่องเดิมอืม
ข้อเรียกร้องของเราคือข้อเรียกร้องตามกระบวนการ
และเราไม่ได้หักคอว่าคุณต้องทำแบบนี้นะแต่คือคุณเนี่ยในฐานะที่เป็นรัฐสภาเนี่ย
สมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะฝ่ายไหนครับฝ่ายค้านรัฐบาลหรือว่าสว
มีหน้าที่จะต้องอำนวยความสะดวก นั่นหมายความว่าเมื่อเรามีข้อเรียกร้องเราเสนอไป
แล้วเสียงมันดังพอเสียงมันดังแล้วคนบนท้องถนนผมบอกว่าจำนวน
ผมก็ยังนับไม่ได้เพราะมันเยอะไปหมด อืม
แต่ละที่เกิดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นก็แน่นไปหมด หลังสลายการชุมนุมคุณลองดูแล้วกัน
เป็นยังไงบ้างอะกราวกระจายทั่วประเทศ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องอย่างที่บอกครับ
ยังไงมันต้องกลับไปทำประชามติอยู่แล้ว คุณบอกว่าโอเค
วัดไม่ได้ใช่ไหมว่าคนออกมาชุมนุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริง ๆ หรือเปล่า
ก็วัดกันเลยครับเมื่อผ่านวาระสามทำประชามตินั่นแหละคือวันที่เราจะรู้
อืม ไม่มีใครกล้าหรอกครับ มันต้องทำประชามติก่อน อืม
ครับแล้ววันไหนน้องเป็นสสเนี่ยน้องก็จะทำอย่างพี่ นะ คือ
ตัวกระบวนการนะครับ กระบวนการเนี่ยเราบอกว่าว่าตามรัฐธรรมนูญมาทุกประการนะครับ
แต่การทำประชามติก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีการพิจารณาของรัฐสภาเนี่ย
รัฐธรรมนูญไม่ได้บรรยัติไว้ อ่าเอางี้ขั้นตอนขออนุญาตทั้งสองท่านค่ะ
ขั้นตอนการทำประชามติเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ดิฉันคิดว่ามันน่าจะผ่านสองด่านลำบากมากค่ะสสศิระ
ทั้งเรื่องของที่มาสสรและทั้งเรื่องหมวดที่จะแก้ไข
เอางี้เรียนขออนุญาตอย่าหาว่าอย่างนี้นะคือว่าการที่จะแก้ไขทุกหมวด
โดยไม่เว้นเลยเนี่ย ทางฝั่งผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ย
ถูกไหม อ่าผมมีคำอธิบาย คืออย่างนี้ เสียงในสภาไม่มี
มันไม่พอที่จะสนับสนุนข้อเรียกร้องคุณนะข้อนี้
คือถ้าเปิดใจจริงๆเนี่ยทุกหมวดจะต้องพูดถึงได้
แต่อย่างอย่างที่บอกไปมันจะมีมาตราหนึ่งที่ล็อกเอาไว้แล้วว่า
ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามไม่ได้

ค่ะ มาตราสองห้าห้าก็บอกมีสามประเด็นที่ห้ามแก้เด็ดขาด
คือหนึ่งเรื่องของรูปแบบของรัฐจะต้องเป็นรัฐเดี่ยวเท่านั้น

แล้วก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระศาสมเป็นประมุขเท่านั้น
สามอันเนี้ยคือยังไงเราก็ข้ามเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว

หมายความว่ายังไงก็ยังเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด

เพราะอย่าลืมว่าสองห้าห้าล็อกไว้อยู่แล้ว

ผมพูดชัดเจนนะว่าเสียงเฉพาะของกับน้องนะครับ
เสียงส่วนใหญ่ เขาบอกไม่เดือดร้อนเลย
เขาไม่ทำหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยนะ
ทำให้วงตระกูลคลายเดือดร้อน นะครับ
ทำให้บ้านเมืองเสียหายตรงไหนนะครับ
เสียงส่วนใหญ่ผมเข้าไปลงพื้นที่ของผมเนี่ย
ก็สถาบันนะครับรักสถาบันไม่แต่ต้อง
เสียงของพวกคุณเนี่ย คุณโดนจากการที่มีแอบมา
ใส่สมองพวกคุณไหมมีกี่คนที่ต้องการแก้
คุณต้องไปถามประชาชน ผมลงพื้นที่เนี่ย
เมื่อวานนี้คนในพื้นที่ผมเนี่ยไปรับเสด็จ
เกือบ หลักสี่เกือบล้างเลย เขาไม่ต้องการให้แก้
คุณฟังเฉพาะของพวกคุณ แล้วมีคนอีแอบ
ถามว่าอีแอบน่ะ ที่บอกพวกน้องว่าควรจะแก้หมวดหนึ่ง
เบอร์สองออกมาเลยออกมานำเลยออกขึ้นมาเวทีเลย
นะครับกล้าประกาศไหม ทีนี้เรียนถามเสริมถามเสริม
เขาก็พูดเสมอว่าคือที่เขาต้องการให้แก้ทุกหมวด
ไม่ได้เว้นหนึ่งสองเนี่ยคือเขาก็เชื่อว่าเดี๋ยว
สสลก็จัดการกันเองไม่อยากให้ถูกตัดทิ้ง
ในขั้นตอนนี้คุณศิราว่าเป็นไปได้ไหมคะ?
ก็ถือว่าทำประชามตินะครับสสรมาแบบไหน
ไม่มีใครกำหนดได้หรอกครับต้องเสียงส่วนใหญ่
ใช่ไหมครับ เราก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่
ทำยังไง และจะมีสภาเป็นตัวแทนประชา
ชนเข้าไป ลงมติให้ลงความเห็น

ยกมือให้พวกเราลงคะแนนพวกเรา
ว่าจะควรแก้อะไรหรือสสรออกมาแบบไหน นะครับ